คุณผู้ชมใครจะไปเที่ยวอำเภอประทิวที่ชุมพรฝากระวังเจ้าข้างแว่นกันหน่อย
มันชอบลงมาจากเขาแล้วรถชนตายเยอะ
มันก็สูญเสียเกิดขึ้นหน่อยนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
มีคำเตือนมาไปที่ถ้ำเขาพลูกันหน่อยคุณผู้ชม
ที่ตำบลชุมโคอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับไปดูเลย
ตรงนี้มันคือแหล่งอนุรักษ์สัตว์ป่าคุ้มครองข้างแว่นนะฮะ
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของอำเภอนะฮะ
แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบเนี่ยมันเป็นภูเขา
ตัดผ่านเข้าไปถนนสายประทิวมาบอมริตนะฮะก็มีชาวบ้านเนี่ยฮะ
ใช้เส้นทางนี้เยอะนะผ่านไปยังอำเภอสะพานน้อยของประจวบได้
ข้างแว่นที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็มาหากินนะฮะ
แล้วก็ลงมาเนี่ยสามร้อยตัวคุณ ดูสิมันนอนตาแป๋วอยู่บนกิ่งไม้แบบนี้ค่ะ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
ข้างแว่นแม่ลูกเนี่ยกอดกันตายรถชนแบบนี้มันก็น่าเวทนาหดหูกันนะฮะ
เขาก็เลยอะลนลงกันหน่อยนะฮะใครจะขับไปแถวนี้ขับช้า
มันมีป้ายเตือนความเร็วเอาไว้นะแล้วก็ป้ายว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์
ข้างแว่นแต่คือติดไว้มันก็ไม่เป็นผลคนก็ขับเร็วอยู่ดี

ดูสิคือเขาให้ขับไม่เกินสี่สิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงแล้วมีแบบเนี้ยเอาจริง คุณทัศนัยป้าย แบบนี้ดิฉันก็ไม่ค่อยเห็นพอ เห็นปุ๊บอะไรอะมันเออมันหมายความว่ายัง ไงอะเออเห็นไหมมันมีป้ายข้างแว่นอยู่อืม มองไม่เห็นตัวอะไร อะไร อย่างเงี้ย นะตัว อะไรก็ไม่ทราบอะ ก็ต้องช่วยกันป่าวประกาศไปแบบนี้เอา ใครจะขับไปแถวแถวอำเภอชุมโคถ้ำเขาภูนะอะ ตำบลชุมโคอำเภอประทิวชุมพรระวังกันด้วย เออค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ระวังเจ้าข้างแว่นจะวิ่งตัดแล้วก็เดี๋ยวโดนชนกันไป
อ่าไปช่วยเหลือแมวกันหน่อยคุณผู้ชมอยู่สัตหีบนู่นนะฮะ
ชนบุรี มันมันดื้อมันกระโดดข้ามแล้วมันข้ามไม่พ้นตกลงมา
เหล็กเสียบอยู่อย่างนี้คาอยู่กับเหล็กนะฮะ
เป็นรั้วเหล็กนะเสียบทะลุขาซ้ายส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด
ปพสัตหีบก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ตัดถ่าง
บ้านเลขที่สี่สิบทับสามแปดเก้าชอบจังเลยเลขนี้นะฮะ
สี่สิบทับสามแปดเก้า นะฮะ อุ้ยฉันก็ชอบ
เป็นของนางดุดมฤดีบุญสินนะฮะอยู่ในหมู่บ้านพบโชค
ชื่อหมู่บ้านก็ดีนะเห็นไหมสามแปดเก้าพบโชคโอเคอยู่ได้
ชนบุรีครับแมวตัวนี้นะสีน้ำตาลอายุหนึ่งปีโดนเหล็กเสียบขาทะลุเลย
ก็ต้องตัดเหล็กแล้วก็เอาตัวมันออกมาไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เจ้าของบ้านก็บอกว่าโอ้มันเป็นแมวจรจัดอะไม่รู้ของใครเหมือนกัน
แต่ก็มันมาที่บ้านฉันฉันจะช่วยออกค่ารักษาให้แล้ว
กัน ก็หวังว่าถ้ามันหายแล้วเดี๋ยวฉันจะเอามาเลี้ยงต่อ ค่ะ อ่า
หวังว่ามันจะให้โชคแล้วกันเลขที่สี่สิบทับสามแปดเก้า ค่ะ
หมู่บ้านพบโชคนะฮะเอาปิดท้ายกันที่พยาวครับ
พยาวเนี่ยฮะนายธเนธดวงแก้วอายุห้าสิบปีอ่า
เขาถูกรถชนกลายเป็นคนพิการ
นำเงินเดือนคนพิการแล้วก็เงินประกันสังคมที่ได้
ไปซื้อข้าวไปซื้อโครงไก่ตับไก่ทำไงไหม

ใช่รวยน้ำใจมากเลย
ก็เลยไปทำอาหารไปเลี้ยงหมาจรจัดในพื้นที่ตำบลเวียงอำเภอพยาวนะฮะ
โดยนำใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยไปเทให้มันกินทุกเช้าทุกเย็นทำแบบนี้มา ยี่สิบ ปี
แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่เขารู้ข่าวใจบุญก็สมทบทุนมาให้มีทั้งข้าวมีทั้งเงินมานะฮะ
อันนี้ก็บอกต่อบอกบุญแล้วกันนะใครที่อยากจะช่วยเหลืออาหารหมา
ตรงนี้ก็โทรไปได้ที่เบอร์ของคุณธเนธ
ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะฮะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด
โอนเงินไปบริจาคได้ที่ชื่อบัญชีของเขาคุณธเนศดวงแก้วธนาคารกรุงไทยสาขาพยาว
เลขบัญชี ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า สาม สาม นะครับก็ช่วยกันทั้งคนและสัตว์มีจิตใจเหมือนกันคุณผู้ชม
ก็จะได้อยู่กันแบบมีความสุขกันทั้งคู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม